ขึ้นมาขู่ คุณยังไม่ได้ยิงเขา

ผลตามมาอีก สามสิบ ปี สี่สิบ ปี ห้าสิบ ปี
ที่เราต้องทนทุกข์กับสิ่งที่เรากระทำไป
ปืนไม่สามารถฆ่าคนได้

สมมติฐานที่บอกว่าปริมาณปืนมากเนี่ย
มันจะนำไปสู่ปริมาณการก่อเหตุอาชญากรรมสูงเนี่ยนะครับ
มันก็อาจจะเป็นสมมติฐานที่มีข้อสนับสนุนนะครับ
หลักวิชาการเนี่ยมันมีเรื่องหนึ่งเขาใช้คำว่า
การที่คนมีปืนกับไม่มีปืนเนี่ย
ความฮึกเหิมนะครับในการที่จะตอบโต้
นะครับการควบคุมอารมณ์เนี่ยนะครับมันก็จะต่ำลง
อันนี้น่าจะเป็นเหตุผลที่อธิบายชัดเจนว่า
คนมันจะใช้ปืนในการก่อเหตุ

วิตเซอร์แลนด์เนี่ยพลเมืองส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ

แทบจะมีน้อยมากหรือแทบจะไม่มีด้วยซ้ำ

แต่ถ้าลงรายละเอียดแล้วปรากฏว่า
ปริมาณปืนที่ใช้นะครับในการก่อเหตุเนี่ยกลับกลายเป็นปืนเถื่อน
ทีนี้มันก็ยังมีเหตุผลสนับสนุนอีก

การมีปืนนะครับไว้ในครอบครองเนี่ย
มันทำให้ประชาชนยิ่งปลอดภัยมากขึ้น

ถ้าคนที่จะก่อเหตุหรือโจรจะเข้าบ้านเนี่ย
ถ้ารู้ว่าเจ้าของบ้านมีอาวุธปืนเนี่ยนะครับเขาก็ไม่กล้า
อีกการหนึ่งก็คือเป็นเรื่องสิทธิมนุษยชน

เรื่องของการใช้ปืนก่อเหตุเป็นเรื่องเฉพาะตัวบุคคล
นะครับเพราะฉะนั้นประเทศไทยก็เลย

แต่ว่าปริมาณปืนเนี่ยนะครับนะฮะ
กับปริมาณการก่อคดีเนี่ย
มันน่าจะไม่สัมพันธ์กันเท่าไหร่นะครับ

น่าจะอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหก ล้านกระบอก
แต่ว่าเขาประมาณกันว่า
ปืนนะครับที่อยู่ในครอบครองเนี่ย
ของไทยน่าจะอยู่ที่ประมาณ สิบ ล้านกว่ากระบอกขึ้น
ปืนที่ไม่ลงทะเบียนเนี่ยน่าจะประมาณเกือบครึ่งต่อครึ่ง
ถ้าจะบอกว่าปืนที่ถูกต้องตามกฎหมายทำไมถึงหาง่าย
แนวโน้มนะครับในเรื่องของราคาปืนเนี่ยมันถูกลง
แถมมีหลายบริษัทด้วยแล้วก็เข้ามาในรูปของสวัสดิการต่างๆ
ทีนี้ถามว่าพอปืนเถื่อนหาง่ายไหม
ปืนเถื่อนยิ่งหาง่ายในสองลักษณะ
ปัจจุบันเนี่ย สามารถหาซื้อได้ทางอินเทอร์เน็ต
มีการโฆษณามีอะไรเยอะนะเพราะฉะนั้นการเข้าถึงปืนเถื่อนนะครับด้วยราคาถูกหาง่าย
อันที่สองก็คือ ปืนเถื่อนในลักษณะที่เป็นปืนดัดแปลง
เอาบีบีกันมาดัดแปลงอะไรต่างๆ
จริงๆแล้วการผลิตอาวุธปืนมันไม่ได้อาศัยเทคโนโลยีที่ซับซ้อน
มันก็เลยทำให้เงื่อนไขปืนไม่ว่าถูกกฎหมายหรือไม่ถูกกฎหมาย

ปืนที่ถูกต้องตามกฎหมายในการใช้ก่ออาชญากรรมจะมีน้อยมาก
แต่ปัญหาส่วนหนึ่งที่เกิดขึ้นหลายๆครั้งโดยมากจะเป็นพวกกลุ่มอาวุธปืนเถื่อน
การที่เราครอบครองอาวุธปืนเถื่อนมันก็เหมือนของผิดกฎหมาย
วันหนึ่ง มีโจรขึ้นบ้านมาแล้วเราใช้อาวุธปืนเถื่อนไปป้องกันตนเองก็ตาม แต่บทสุดท้ายเราก็ต้อง
ถูกดำเนินคดีข้อหาครอบครองอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต การมีปืนที่ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยนะครับเรามีมาตรการรัดกุมเพียงพอไหม
จริงๆแล้วเนี่ยเราคุมตั้งแต่การผลิต
ใครจะตั้งโรงงานผลิตอาวุธปืนโดยทั่วๆไปเนี่ย
หรือแม้กระทั่งซ่อมแซมเนี่ยก็ต้องไปขออนุญาต
ถามว่าตรงนี้รัดกุมไหมก็ก็ค่อนข้างรัดกุม
ก็คือตามหลักของกฎหมายเนี่ยตามพรบอาวุธปืนก็จะมีระบุอยู่แล้วว่า
บุคคลที่จะซื้ออาวุธปืนได้ต้องบรรลุนิติภาวะ
แล้วก็มีอาชีพการงานที่มั่นคง แล้วก็มีรายได้ที่มีหลักแหล่งต้อง
ไม่เคยต้องโทษคดีสำคัญไม่ว่าจะเป็นคดียาเสพติดหรือการทำร้ายร่างกาย
ซึ่งเหล่านี้จะเป็นการคัดกรองบุคคลที่ซื้ออาวุธปืน
ให้บุคคลที่ได้รับอนุญาตเป็นบุคคลที่มีความเหมาะสมที่จะสามารถมีอาวุธปืนได้ครับ
คนที่มีอาวุธปืนก็เปรียบเสมือนคนซื้อถังดับเพลิง
ไม่มีใครอยากใช้ถังดับเพลิง ซื้อไปเพื่อความสบายใจและความอุ่นใจ
และในกรณีที่มีเหตุจำเป็นที่จำเป็นจะต้องใช้
แต่ในมุมผมผมมองว่าการดำเนินชีวิตทำอะไรให้มันอยู่ในความเหมาะสม
พอดิบพอดีต่างหากเป็นสิ่งที่สมควร
แล้วการมีอาวุธปืนถ้าเรายิ่งมีอาวุธปืนอยู่กับตัว
ผมถามว่าอย่างขับรถปาดหน้าชักปืนขึ้นมาขู่ คุณยังไม่ได้ยิงเขา
แต่คุณรู้ไหมว่าผลลัพธ์ที่ตามมาคุณถูกดำเนินคดีหนึ่งพาอาวุธปืนในที่สาธารณะ
ถ้าปืนไม่ใช่ชื่อคุณ มีและใช้อาวุธปืนโดยไม่รับอนุญาต
ฝั่งตรงข้ามเกิดเกิดความหวาดกลัว คุณก็ยังมีคดีอีกมากมายที่จะติดตามมา
ซึ่งบทสุดท้ายแล้ว มันได้ไม่คุ้มเสีย
ดังนั้นทำอะไรก็อย่างที่บอกครับว่าเราควรต้องมีสติมากกว่า
มันก็จะแก้ปัญหาในสังคมได้ดีกว่านี้
สมัยก่อนเนี่ยนะครับ ใครที่มีปืนไว้ในครอบครองเนี่ยนะครับก็จะมีคำเตือนจากผู้ใหญ่อยู่เสมอนะครับ
คำเตือนเก่าๆเขาเรียกว่าปืนมาปืนไป
เป็นคำเตือนว่าถ้าอีกฝ่ายหนึ่งไม่ชักปืน
อีกฝ่ายหนึ่งไม่มีอาวุธปืน อีกฝ่ายหนึ่งไม่ยิงปืนเข้าใส่
ถึงแม้เรามีปืนเราก็จะไม่ใช้ปืน
ส่วนในปัจจุบันเนี่ยนะครับการมีปืนเนี่ยนะโดยหลักจริงๆคุณต้องใจเย็นลงเพิ่มขึ้นอีกครึ่งหนึ่ง
เพราะฉะนั้นนะครับปืนจะมีคุณหรือโทษเนี่ยนะครับอยู่ที่ตัวคุณใช้
ถ้าคุณใช้ผิด ชีวิตคุณก็เปลี่ยน
ถึงเราจะมีปืนหรือเราจะมีมีด เราก็สามารถใช้ฆ่าคนได้
สิ่งหนึ่งที่อยากให้ฝากไว้ก็คือการมีอาวุธในครอบครองเราต้องมีสติ
รวมทั้งเราต้องคิดถึงผลเสียต่างๆ
ถ้าเราใช้อาวุธปืนไปก่อเหตุขึ้นมา
ผลตามมาอีก สามสิบ ปี สี่สิบ ปี ห้าสิบ ปี
ที่เราต้องทนทุกข์กับสิ่งที่เรากระทำไป
มันเป็นผลเสียมากกว่าที่จะเป็นผลดี
ผมมองว่าการที่มีสติในการใช้อาวุธต่างหาก
ที่เป็นสิ่งสำคัญที่ประชาชนทั่วไปควรตระหนักครับ